ไหนก็ไหนยาวไปถึงนู่นแล้ว

ครับ ครับ ฮะ แคนดิเดตนายกรวมไทยสร้างชาติ หัวหน้าพรรคด้วย ที่ไม่ยอมเป็นสสยอมอยู่กับลุงตู่ต่อ เอ้าสามสิบหกเสียงเนี่ยของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาเสนอ ชื่อแคนดิเดตนายกเขาให้โหวตได้อะ ก็มีชื่อลุงตู่ ครับผม ครับ ฮะ
ต้องเรียนตามตรงนะครับคือเรื่องนี้ผมพูดไม่ได้นะครับผม
พูดไม่ได้ผมทราบแต่เพียงว่า ลุงตู่กำลังจะมีงานใหญ่ นะครับ
ผมพูดไม่ได้นะครับว่าทำไม
ไม่เป็นลุงตู่ผมรู้แต่เพียงว่าลุงตู่กำลังจะมีงานใหญ่ อาจารย์
ไปรู้มาจากไหน ตายแล้ว นะครับเอาเป็นว่าผมพูดไม่ได้แล้วกัน
ผมรู้แค่ว่านะครับปลายปลายแถวอย่างผมเนี่ยผมรู้แค่ว่าลุงตู่
กำลังจะมีงานใหญ่ นะครับแต่ผมพูดไปมากกว่านี้ พูดไม่ได้
ไม่ได้ เขียนได้ไหม เขียนให้ผมดู ตอมตอมอยากรู้ มาเลยอาจารย์ เอาว่า เอาว่า ย้ำเป็น
ครั้งที่สามว่าผมพูดไม่ได้นะครับ แต่บอกได้คำเดียวว่าลุงตู่ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้
กำลังจะมีงานใหญ่นะครับด้วยเหตุนี้จึงเป็นคุณพีรพันธ์สาลี
รัฐวิพาท อ้าวจริงสิครับก็คุณพีรพันธ์ โมเดลมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
เขาก็มาตามหลักเกณฑ์นะฮะหนึ่งท่านก็เป็นแคนดิเดตตามที่กรกตรับรอง
ใช่ไหมครับคะแนนเสียงก็เกินยี่สิบห้าใช่ไหมครับเวลาโหวตก็ขอเสียงรับรองนะครับเขา
เข้ามาก็เหมือนปีหกสองนะครับ มาแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าสวสองร้อยห้าสิบ บวก
กับอีกขั้วหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรวมกันยังไงก็เกินสามร้อยเจ็ดสิบหก ครับ แต่ถ้าอีกซีกหนึ่งเนี่ยสาม
เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยแปดพักร่วมเนี่ยเขายังจับกันเหนียวแน่นยังไง
เขาก็ไม่แตกยังไงเขาก็ไม่ไป งูเห่าก็ไม่ไปสถานสวภาก็ไม่ให้เนี่ย มันก็ มัน ครับ ครับ
ก็อยู่ไม่ได้นะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง มันอยู่ได้ครับก็รัฐบาลรักษาการยัง
อยู่เนี่ยฮะ คุณพีรพันธ์ก็เป็นนายกระหว่างนั้นก็จัด ก็จัดตั้ง
คณะรัฐมนตรีไป นะครับเราอย่าลืมนะครับว่ากฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้
บอกว่าต้องจัดรัฐมนตรีเสร็จภายในกี่วันอันนี้เราหลักก่อนนะ อ่า
เนี่ยนะครับรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับรัฐบาลเก่าจะหมดภาระก็ต่อ
เมื่อไรเมื่อรัฐมนตรีใหม่แต่งตั้งเสร็จแล้วถวายสัตย์
ปฏิญาณแถลงนโยบาย คือมีนายกคนใหม่มามีนายกคนใหม่มาแทน
นายกคนเก่า แต่เป็นคอรมอรักษาการเงี้ย มีคอรมอใหม่ยังยังไม่ ครับ ฮะถูกฮะระหว่างนั้น
สิบเอ็ดใช่ไหมครับก็ท่านนายกคนใหม่ก็ท่านเป็นนายกแล้วนี่
อีกหกสิบสาม เอาท่านก็ไปหาดึงมาอีกหกสิบสามจะด้วยวิธีไหนก็แล้ว
แต่บารมีของท่าน พอได้ครบแล้วค่อยไปตั้งคอรมอชุดใหม่ ถูกฮะ
ซึ่งบารมีเนี่ย พี่ตุ๋ยมั่นใจว่าพี่ตุ๋ยทำได้
เพราะไม่งั้นไปโหวตกฎหมงกฎหมายไปเสนออะไรในสภาก็ ถูกครับ
ก็แพ้ ก็ต้อง ยุบสภาคือเรื่องที่ทุกคนเป็นห่วงเนี่ยนะครับ
พี่ตุ๋ยเขารู้เขารู้นะฮะว่าร้อยแปดสิบแปดน่ะ
เวลาไปทำงานจริงเนี่ยมันไม่พอเขารู้ นะครับ พี่ตุ๋ย ชื่อเล่นของคุณพีรพันธ์นะ
ครับแต่ผมถึงได้บอกไงว่าพี่ตุ๋ยเป็นนายกแต่ยังไม่ตั้งคณะรัฐมนตรี
นะครับระหว่างนั้นก็ก็ไปเจรจาจะรวมเสียงอะไรก็สุดแท้
แต่ครบสองร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อไหร่ก็เสนอตั้งรัฐมนตรีเมื่อนั้น

ผมพูดไม่ได้ไงแต่ผมพูดได้แค่ว่าลุงตู่กำลังจะมีงาน
มาปั่นอะไร ไม่ปั่นนะ ไม่ปั่นครับ
ถ้าปีหกสองไม่ได้ทำแบบนี้สิแปลก
เราอย่าลืมนะครับปีหกสองเนี่ยพลเอกประยุทธ์แข่งกับคุณธนาธร
นะครับรอบนี้ถ้าเสนอคุณพิธาคนเดียวสิแปลก
แต่โดยสถานการณ์มันไม่เหมือนกันนะ
ในปัจจุบันนี้คือจะเอากันอย่างนี้จริงเหรอ?

อาจารย์วันชิตถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาจารย์
คือก็ต้องทำอะไรได้ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยผมก็ต้องเรียน พี่น้องประชาชน
ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการนี้นะครับ
ว่าผมเข้าใจว่ายุคสมัยที่การส่วนตัว
ของการอยากมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ย
มันมีมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันท่านผู้ชมและคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ก็ต้องยอมรับการถูกทรยศหักหลังจากนักการเมืองด้วย

ผมผมมองนี้ครับว่าที่ผมพูดไปขำไปเนี่ยผมรู้สึกเศร้านะ
ไม่ใช่ว่าจะเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ตรงนี้
ถามว่าสิ่งที่อาจารย์ธนพรท่านวางฉากทัศน์ ความเป็นไปได้

เพราะอย่าลืมนะ มีนักกฎหมายที่อยู่ในทำเนียบ
ที่เขาอาจารย์วิษณุพูดตรง
มีคนไปเคยไปถามไปแยบท่านว่าเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปได้หรือไม่
ตอนแรกเราก็ไม่สนใจทุกคนก็ไปทัวร์ลงกับท่าน
แต่คิดไปคิดมาเออต้องปัดฝุ่นกลับมาศึกษาทบทวนดู
อย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่าจะยื้อไปถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ปีหน้า
แล้วจะได้อำนาจสวเนี่ยหมดไป
คุณภาคภูมิคิดเหรอครับว่าส วเขาจะอยู่เฉยๆ อ่า
ที่อาจารย์ธนพรพูดเนี่ยถ้าโหวตแข่งกันเมื่อไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ครับ
เขาพร้อมไปทิศทางเดียวกันตู้มทันที
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วก็รอรอเสียงสนับสนุนรอวันเวลาที่จะได้เพียงพอ
แล้วเราอาจจะเห็นละครหน้าใหม่ๆที่ใครฉีกตัวออกมา
จากพรรคการเมืองในขั้วฉีกสัตยาบันแปดพรรค
ออกมาทั้งตั้งโต๊ะแถลงตีหน้าเศร้า
แถลงข่าวน้ำตาไหลลอดแว่นไปว่ามีความจำเป็น
ประเทศชาติจะหยุดอะไรไม่ได้สักวินาทีเดียว
มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง